เจ้าหน้าที่หน่วยซิลและกู้ภัยยังระดมกำลังค้นหาภายในถ้ำหลวง
ล่าสุดกองบัญชาการสงครามพิเศษได้ส่งหน่วยซิลสมทบเพิ่มเติมเข้าไปอีก สิบสอง นาย เพื่อเร่งค้นหาเด็กๆ
โดยหน่วยซิลชุดที่เข้าไปก่อนหน้านี้ยังไม่สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้
แต่มีสัญญาณดี เนื่องจากมีรายงานพบเชือกลอยมาตามกระแสน้ำ
คาดว่าอาจเป็นการส่งสัญญาณจากน้องๆที่ติดอยู่ในถ้ำ
ขณะที่เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีผู้โพสต์ภาพภายในถ้ำหลวงล่าสุด
ขณะเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาเด็กๆ โดยภายในถ้ำเต็มไปด้วยโคลน และมีธารน้ำที่ค่อนข้างลึก
อย่างไรก็ตามทุกคนยังมีความหวังว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตจะมีชีวิตรอดและปลอดภัย
จากกรณีนักฟุตบอลเยาวชนแม่สายติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปหวั่นจะซ้ำรอยที่จังหวัดเชียงราย
เนื่องจากลักษณะของถ้ำแม่อูสุมีสภาพเหมือนกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ภายในทานน้ำภายในถ้ำมีทานน้ำลอดถ้ำเพื่อลงไปสู่แม่น้ำเมย
กลางถ้ำมีโถงกว้างได้ชื่อว่าโรงละครใต้พิภพ
มีหินงอกหินย้อยเต็มไปทั่วถ้ำ
แต่พอถึงช่วงเดือนพฤษภาคมน้ำจะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นจากปกติ
และเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้เกิดน้ำป่าหลากลงมาจากดอย
ทำให้น้ำทะลักท่วมภายในถ้ำสูงกว่า ห้า เมตร
โชคดีนักท่องเที่ยวหนีออกมาได้ทัน จึงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่จังหวัดเชียงราย